เรื่องแรกที่เราจะพาไปตะลุยในโลกโซเชียลนะคะ

แต่คือคุณตอนเด็กเนี่ยเวลาคุณแบบว่าอยากเข้าห้องน้ำ

ใช่คุณขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
หนูปวดฉี่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าห้องน้ำแล้วคุณอยากจะฉี่
คุณจะเดินออกมาบอกครูอีกไหมว่า

จะกล้าบอกไหม เดี๋ยวทำไมฉี่ไม่ได้อะ
ทำไมฉี่ไม่ได้ใช่ไหม เอาไปดูค่ะ เออ
นี่ค่ะคุณหนูน้อยคนนี้เนี่ยนะคะ
เวลาเขาปวดฉี่เขาจะขออนุญาตคุณครูไป
บอกว่าคุณครูครับขออนุญาตไปห้องน้ำครับ
ผมปวดฉี่ครับนะคะหลายคนก็งง
เอ้าก็ไปฉี่สิแล้วจะมาบอกครูอีกทำไมล่ะ

ยังไงน่าสงสารมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูกางเกงน้อง

ครูบอกก็ไปฉี่สิ
จะมาหาครูทำไมก็ครูอนุญาตให้ไปฉี่แล้ว

ผมไม่รู้จะฉี่ทางขากางเกง

คือน้องเขามีปัญหาตรงที่ว่าน้องเขาหาซิปกางเกง

ปกติเนี่ยผู้ชายเข้าห้องน้ำเขาทำยังไง

เกงลงสิครับถอดลงไปเลย

ทั้งน่ารักทั้งสงสาร

แต่ว่าก็เป็นความไร้เดียงสาของเด็กเขานะคะคุณ
ภาพนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลแบบนี้แล้วก็มีข้อความนะเขียนว่า
ผมฉี่ไม่ได้ครับน้องบอกว่าตอนที่พ่อแต่งตัวให้พ่อยังเมาอยู่เลย
เห็นแล้วสงสารน้องนะคะคุณไปดูคอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันบ้างนะคะ
บางคนก็บอกโหเอ็นดูพ่อจังเลยดิฉันว่าน่าจะเอ็นดูน้องนะคะไม่น่าจะเอ็นดู
น่ารักจังเลยพ่อนะคะพ่อเป็นคนตลกแน่สงสารเด้
บางคนบอกว่าสงสารเดดูแล้วทั้งยิ้มทั้งสงสาร
บางคนบอกว่าถึงเมาเนี่ยก็ยังใส่ส้งให้ลูกได้อยู่นะแปลว่าบ่ทิมหน้าที่เจ้าของ
แปลว่าถึงจะเมาก็ยังจะใส่เสื้อผ้ากางเกงให้ลูกได้อยู่
แปลว่าไม่ได้ทิ้งหน้าที่ของความเป็นพ่อไป บ่ทิมหน้าที่นะจ๊ะแต่ว่า เออ
คือเอาล่ะ ดิฉันไม่รู้จะช่วยน้องยังไงอะ สรุปแล้วเป็นฝีมือของคุณพ่อบ้านใช่ไหม
เป็นฝีมือของคุณพ่อคุณพ่อเมา กลับบ้านไปคุณพ่อครับ
เจอกับคุณแม่แน่แบบนี้ทำไมถึงแต่งตัวให้กับคุณลูกแบบนี้
เดี๋ยวคุณแม่จะลองใส่กางเกงกลับด้านให้คุณพ่อดู ดูซิว่าคุณพ่อเนี่ยจะเข้าห้องน้ำได้ไหม
ลองดูแหมทำกับลูกแบบนี้ไม่ยอมนะคะดิฉันเป็นคุณแม่ฉันไม่ยอม
แต่ดิฉันเป็นคุณครูดิฉันก็ไม่รู้จะถอดยังไงดีจะขำก่อนหรืออะไรดี
สรุปแล้วน้องเขาได้เข้าห้องน้ำไหม เข้าแต่ว่าคุณครูต้องช่วย
คือช่วยถอดกางเกงแล้วกลับด้านออกมา โอ้เป็นห่วงนะเป็น
คือใส่กับด้านคุณผู้ชมเอาด้านหน้าไปด้านหลัง
เข็มขัดยังอยู่ด้านหลัง ใส่ถูกปะเนี่ย ผมเช็คตัวเอง
เกิดคุณไปเข้าห้องน้ำแล้วคุณฉี่ไม่ได้คุณไม่ต้องเดินมาบอกดิฉันนะ
ไอ้ตอง ฉี่ไม่ออก แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น เออเอาไว้นั่นน่ะ กั้นไว้งั้น